อันนี้ถูกน้ำกรดแล้วเป็นการใช้น้ำกรดที่แบบเลือกอะ
อย่างเช่น ให้หูไม่ปิดแล้วยังฟังยังฟังได้จมูกยังหายใจได้
ปากยังกินยังยังอ้าได้ยังพูดได้เนี่ย
คนที่ใช้ต้องมีความชำนาญความเชี่ยวชาญ
เหมือนอันนี้ที่คุณหมอเมฆบอกเอาไว้ โอ้อันนี้ความรู้นะผม
แสดงว่ามันมันเป็นแก๊งที่มันแบบ แต่แต่คนที่โดนอะ
ทนอยู่ได้ยังไงมีชีวิตอยู่ได้ยังไงตอนที่ถูกอย่างนี้
วิธีการควบคุมอะเนี่ยเนี่ยดูดูอย่างหัวนี่

มันเหมือนเป็นความตั้งใจของการใช้น้ำกรดให้พิกลพิการ
คือความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นได้ทั้งเช่น
เกิดมา นะครับ อาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้

หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือถูกทำให้พิการใช่
พี่ดูขออนุญาตนะ ข้างๆเนี่ยเห็นไหม ใช่
เหมือนโหลปลาครอบหัวเลยเป็นขีดตรงเลยอะ

ต่ำจากนั้นมาเนี่ยผิวหนังยังเป็นความ อยู่เห็นไหม ปกติ
แล้วคุณหมอเมฆบอกว่าดูจากภาพข่าวแล้วเนี่ย
มันเกินหนึ่งปีมาแล้วจาก บาดแผลเนี่ย ครับ
คือไม่ใช่ว่ามาไทยแล้วก็มาโดนทรมานที่นี่แล้วจับมาขอทาน
คือเป็นมาเกินหนึ่งปีแล้ว
เพราะว่าแผลสนิทหมดแล้ว เนี่ยมันมันน่าสงสัยไหมพี่เนี่ยผมถามว่าทำไมทุกคนถึงมีรูปลักษณ์แบบเดียวกันหมด ใช่
ที่เป็นเนี่ยมีความไหม้ความเย็นแบบเหมือนถูกน้ำกรดคล้ายถูกน้ำกรดเนี่ย
ทุกคนเนี่ยหน้าตาจะผิดเพี้ยนแบบนี้ มันเกิดจากอะไรเนี่ยต้องตั้งคำถามเลยพี่ อาจจะ
แต่ก็เอาละทีเนี้ยมันพอเราจับได้แล้วอย่างเงี้ยฮะหรือต่อไปเจออีกก็จับอีกอะ

คือต้องต้องต้องต้องแบ่งเป็นเป็นสองทางไปแล้วเวลานี้นะครับเรื่องของเจอเมื่อไหร่นะครับประชาชนแจ้งมา
คือถ้าเจอเมื่อไหร่ก็ต้องดำเนินการในเรื่องของพรบขอทานเนี่ยก็ทำไปก่อนนะครับ
สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นขบวนการค้ามนุษย์ด้วยหรือไม่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแยกกันไป
มีมีซิมการ์ดมาในเมืองไทยได้อย่างไร ใช่ และข้อสำคัญอีกก็คือว่า มีล่ามได้ยังไง ล่ามคนไทย
อยู่โรงแรมมีคนจ่าย สตังค่าที่พักโรงแรมให้ด้วย อ่า
คือถ้าขยายผลไปสู่ตรงนั้นว่าเป็นการขบวนการทำเป็นขบวนการจริงเนี่ย
คนเหล่านั้นก็จะโดนเพราะหลายท่านบอกจับล่ามด้วยดำเนินการล่ามด้วย
มันต้องขยายผลไปก่อนว่า มันมากกว่า ถ้าเข้าถ้าเข้าพรบ
เราก็ไม่รู้ว่าการที่เกิดบาดแผลสิ่งเหล่านี้เนี่ย
มันจะเกิดขึ้นมาจากคนที่ถูกกระทำมานานแล้วแล้วกลัว
แล้วเลยต้องทำตกเป็นธาตุหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมผมไม่ทราบ
แล้วถ้าตัวคนที่ถูกจับนะขณะนี้หรืออนาคตจะไปเจอแล้วจับเนี่ย
ไม่ให้เขามาทำในเมืองไทยอย่างนี้อีก
ผมบอกเลยว่าต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างชัดเจน
อย่างน้อยที่สุดด้วยการส่งฟ้องศาล
ก็คือไม่ใช่แค่ปรับแล้วไม่ใช่แค่ปรับแล้วไล่คือต้องจำคุก
กฎหมายมีทั้งเขียนว่าปรับหรือจำคุกไง
ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ลองเปลี่ยนเป็นดำเนินคดีแล้วส่งฟ้องสิ
เข้าสู่กระบวนการไปเลยให้เขารู้เลยว่า
กฎหมายไทยเนี่ยเขาติดคุกได้จริงนะ
แต่ติดหรือไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ ศาลสิ อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับ